เราเพิ่งจะรายงานข่าวไปนะคะว่าครอบครัวของพี่เสกตอนนี้ดูจะโอเคขึ้น
เพราะว่าสองอดีตภรรยาคุณการวิพากรแล้วก็คุณแซนวิชประพาดา
เนี่ยเออดูเขาสมานฉันกันดีนะคุณ
แต่ถ้าพูดถึงแฟนใหม่อย่างอีฟอภิษยาบอกเลยว่า

เพราะดูทีท่าว่าคงจะไม่สมานฉันกันง่ายนะคะ
ทางฝั่งพี่การเนี่ยยังเดือดแล้วเดือดอีก
โพสต์ภาพให้เห็นกันจะว่าหลังการร้องเพลงในงานคอนเสิร์ต
พี่เสกก็กลับมานอนพักที่บ้านของเธอ

ตราบใดที่ภรรยาใหม่กีดกันพ่อกับลูก
เธอก็จะขอกีดกันคู่นี้บ้าง

พี่การกำลังทำสงครามประสาทกับแฟนใหม่อดีตสามีหรือเปล่า
เพราะว่าอยากทวงคืนตำแหน่งภรรยากลับคืนมาเหมือนเดิมหรือไม่นั้น
ขอบอกว่าคิดผิดนะคะ
เพราะพี่การยืนยันชัดเจนว่าไม่ได้มีเรื่องการเพราะแย่งผู้ชาย
แต่เพราะเธอต้องการปกป้องสิทธิ์ของคนเป็นแม่
ไม่อยากให้ผู้หญิงคนไหนมาอาศัยอยู่ในบ้านพี่เสก
ซึ่งตอนนี้บ้านหลังนี้เป็นชื่อของลูกนั่นเองนะคะ
ขณะที่ฝั่งของอีฟเองก็ไม่ธรรมดานะคุณ
มีการโพสต์หลักฐานข้อความสนทนาทางไลน์
ว่าพี่เสกเนี่ยได้ตามให้เธอกลับบ้าน
แถมในข้อความยังบอกถึงอาการไบโพล่า
โอ้โหชาวเน็ตที่เห็นก็ถึงกับเป็นห่วงเป็นใยนะคะ

ก็ไม่รู้ว่าที่พี่เสกเศร้าขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า
เหนื่อยล้าจากการเล่นคอนเสิร์ต
หรือเป็นเพราะว่าไม่ได้เจอหน้าสาวอีฟอภิษยาหรือเปล่า
แต่นี่ก็เป็นแชทไลน์บทสนทนาที่เขาคุยกันระหว่างคุณเสกกับคุณอีฟอภิษยาแฟนในปัจจุบันนั้นนะคะ
ก็เอาเป็นว่าครอบครัวตอนนี้เนี่ยเมื่อเช้านี้เพิ่งนำเสนอข่าวไปว่าเฮ้ยกำลังจะไปได้ดีเลย
กำลังจะไม่มีปัญหาเลยพอตกเย็นมาปุ๊บ ดราม่าอีกแล้ว
กลับอีกแล้ว เออนะคะ แต่ว่าดูจากในข้อความแชทอะพี่เสกก็ตามให้คุณอีฟกลับบ้านเขาอยู่กันคนละบ้านเหรอตอนนี้
นั่นสิเขาอาจจะอยู่กันคนละบ้านอ้าวแล้วอีฟไปไหน
เออนะคะก็ลองดูแล้วกันนะคะเห็นว่ามีเรื่องฟ้องรงฟ้องร้องอะไรกันมาด้วยแล้วกันนะคะ
จะจบยังไงนะคะระหว่างคุณการคุณอีฟแม่คุณผู้ชมค่ะบันเทิงแน่นอนติดตามกันต่อไปนะคะ